ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูชะตากรรมของ สามสิบสอง คนไทยนะคะที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา
น่าเห็นใจมากเลยนะคะความเป็นอยู่นี่โอ้โหอย่าให้พูดถึงเลยนะคะ
ให้คลิปนี้เล่าเรื่องเถอะค่ะว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงกันบ้าง
ตำรวจออกไปก็ถือกระบองไฟฟ้าออกมานะครับ ตำรวจยังอยู่
ตอนนี้คนไทย สามสิบสอง คนครับ ถูกแบ่งเป็น สอง ห้องครับ
ห้องที่พวกผมอยู่ครับ มีอยู่สิบสี่คนครับพี่
ตอนนี้ทั้งสองห้องอดข้าวอดน้ำมาสองวันเต็มๆแล้วครับ
ตอนนี้เราได้แต่เอาเตียงมากั้นประตูครับ
เพื่อไม่ให้คนจีนหรือยามฝั่งนั้นเข้ามา ป้องกันชีวิตตัวเราเองครับพี่
ตอนนี้ตัวลูกบิดเองครับเป็นโลหะ
ด้านนอกครับเขาเอากระบองไฟฟ้าครับช็อตตัวลูกบิดไว้เลยครับ ไม่สามารถจับได้
เอากระบองไฟฟ้าแบบคาไว้ไม่ให้จับเลยเหรออืม
นี่ค่ะความเป็นอยู่เป็นแบบนี้นะคะใช้คำว่ารันทศเถอะค่ะนะคะแบบนี้
ใช่ปลากระป๋องเรียกพี่เลยนะคะคืออย่างนี้ค่ะต้นเรื่องเนี่ยคุณแบงค์เนี่ยเป็นคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานนะคะ

แล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของเจ้าตัวบอกว่าไอ้ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นช่วงเวลาคือตีหนึ่งของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไล่เลียงคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะคือคลิปแรกเนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศเห็นไหมคะ
คนไทยถูกแบ่งเป็นสิบแปดกับสิบสี่แยกห้องนอนกัน
แล้วระเบียงเห็นไหมคะเป็นลูกกรงคือไม่ให้หนีอะ
ส่วนด้านหน้าประตูเป็นยังไงคะ
ตัวจับเนี่ยลูกบิดเนี่ยเป็นโลหะ
มันสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่รอปภยืนด้านนอกไหมคะ
กระบองนั้นน่ะเป็นกระบองไฟฟ้าแล้วเอามาปล่อยกระแสไฟฟ้า
เนี่ยตรงลูกบิดประตูตรงเนี้ยมันมีกระแสไฟฟ้าพอคนไทยพยายามจะไปเปิดเนี่ย
เห็นไหมเปิดไม่ได้เพราะมันช็อตแล้ว
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้หลบหนีออกมาไม่ได้นะคะ
โอ้โหน่าเห็นใจมากมากเลยทีนี้เห็นไหมนี่นี่นี่
ตอนแรกเนี่ยคนที่อธิบายคลิปบอกว่าเป็นตำรวจแต่จริงแล้วคือไม่ใช่นะคะ
เป็นรอปภที่นี่แหละเห็นไหมวงกลมนั้นคืออะไร

ใช่ค่ะ นี่เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้ารอปภมีทั้งปืนแล้วมีทั้งกระบองไฟฟ้านะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าตัวผมเองเนี่ยถูกหลอกมาทำงานที่เมืองศรีหนุวิวที่กัมพูชาพร้อมกับคนไทยทั้งหมด
เพราะอยากกลับบ้านบอกหัวหน้าชาวจีน

บอกว่าอยากจะกลับบ้านขอกลับบ้านได้ไหม
ชาวจีนคนนั้นตอบกลับมาบอกว่าได้แต่ต้องจ่ายเงินให้กับชาวจีนเนี่ยเป็นเงิน สามพัน ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนบาท
ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายจะทำไงจะโดนขายต่อให้กับนายหน้าคนถัดไป
นี่คือการค้ามนุษย์เลยนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงหนึ่งในคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานหน่อยค่ะ
คือตอนนี้มันบังคับเรา คือไม่ให้กินข้าวกินน้ำตั้งแต่เช้า
ใช่ แล้วยัง
คนที่ทำงานอยู่เพื่อนๆอย่างเงี้ยก็คือซื้อซื้อน้ำซื้อข้าวเข้ามาให้ไม่ได้เลย มันห้าม
คือตอนนี้มันมีอาวุธถูกไหม

ตอนนี้ทั้งสามสิบสองคนอยากจะกลับบ้าน

อื้อหื

จากบ้านเกิดเมืองนอนไปคิดว่าจะไปทำงานคือส่งเงินกลับมาแต่สุดท้ายทานโทษนะคะ
เยี่ยงธาตุใช้ชีวิตแบบเยี่ยงธาตุดูสินี่คือกลงประตูด้านหลังนะคะ
แล้วด้านหน้าไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วด้วยด้านหน้าปล่อยกระแสไฟฟ้า
นึกอารมณ์นึกออกไหมเหมือนรั้วรวดหนามที่ชาวบ้านกั้นไว้ไม่ให้สัตว์เข้าไปแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้า
นี่จะเข้าไปทำงานหรือให้ไปติดคุกนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่ชายของหนึ่งในกลุ่มคนไทยที่อยู่ในคลิปนี้ เขาเล่าให้เราฟังนะคะ
นี่ค่ะตัดสินใจเดินทางไปที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ
นี่ขอให้เจ้าหน้าที่ไทยประสานความช่วยเหลือไปที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาเพื่อให้ช่วยเหลือน้องชาย
เพราะว่าจริงแล้วเจ้าของคลิปที่แอบถ่ายคลิปออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วก็มาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วพยายามที่จะขอความช่วยเหลือไปที่ตำรวจกัมพูชาแล้วนะ
แต่เขาอ้างบอกว่าตำรวจกัมพูชาเนี่ยไปรับสวยรับสินบนหลักล้านจากนายทุนชาวจีน
แล้วพอมาก็พอรับเงินไปก็ไปก็ไม่ได้ช่วยใครเลย

ใช่ค่ะก็เลยต้องอยู่กันสภาพแออัดแบบนี้นะคะ
ทีนี้พี่ชายของคนที่เป็นหนึ่งในคลิปที่ถูกหลอกไปเนี่ยนะคะ
กดไลค์เพจขายของตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
แต่พอไปถึงกลับไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้
แต่ถามว่าต้องทำไหมทนทำค่ะ
ทนทำเพราะถูกกักตัวไปไหนไม่ได้ไม่ได้เต็มใจทำนะคะ
โทรศัพท์เองก็โดนยึดจะคุยได้เฉพาะก่อนนอน
ตอนแรกที่ไปอยู่เนี่ยพี่ชายเล่าให้ฟังบอกว่า
ก็อยู่ดีกินดีมีอาหารให้กินนั่นแหละ
ไม่เคยถูกทำร้ายร่างกายแต่มีคนอื่นถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ตอนนั้นน้องชายไม่ยอมบอกที่อยู่ให้กับพี่ชาย
จนกระทั่งเมื่อคืนก่อนคงทนไม่ไหวแล้วอะ
ทนไม่ไหวสุดท้ายน้องชายที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา
โลเคชั่นส่งรูปที่พักมาให้กับพี่ชาย

ไปประสานให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็น่าจะได้รอดพ้นกับชะตากรรมแบบนี้นะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจกัมพูชาได้ช่วยเหลือกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้

ปลอดภัยทั้งสามสิบสองคนเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของการติดต่อรับตัวกลับเข้าประเทศ
คาดว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ห้า วัน
เดี๋ยวต้องรออนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยก่อนนะคะ
ทำงานในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แต่พอไปถึงเนี่ยกลับถูก ปืนปืนจี้หัว
แล้วพาข้ามแดนไปที่เมืองศรีฮนุ
คือพูดง่ายกลุ่มคนเหล่านี้เขาถูกหลอก
ให้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ออนไลน์ ครับ

ตอนแรกไม่ได้บอกว่าให้ไปทำงานที่กัมพูชา
บอกว่าจะให้ทำงานที่อรัญญประเทศสะแก้ว
แต่สุดท้ายถูกปืนจ่อหัว
บังคับเอาตัวไปที่ศรีฮานุวิวที่กัมพูชา

ถูกบังคับขู่เข็นทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่ว่าก็ดีใจด้วยสามสิบสองคนปลอดภัยแล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่านอกจากสามสิบสองคนแล้วเนี่ย
ยังมีคนไทยที่มีชะตากรรมแบบนี้ เชื่อว่าน่าจะมีนะ

เป็นเมืองท่องเที่ยวของฝั่งกัมพูชาเขา
มีทะเลที่สวยงามนั่งเครื่องบินจากไทยไปแค่หนึ่งชั่วโมง
แต่ว่าตอนนี้ศรีฮนุวิวเจอในทุนต่างชาติเข้าไปเทคโอเวอร์
กิจการเป็นของในทุนต่างชาติไปเกือบหมดแล้ว
เขาให้เช่าพื้นที่ไงหลักเก้าสิบเก้าปีอย่าง
กลายเป็นว่านายทุนชาวจีนไปครอง
มีทั้งโรงแรมมีทั้งกาซิโนแล้วชาวบ้านก็เหลือไหน
ค้าขายตามตลาดสดทั่วไป
ถ้าเกิดว่ามีคนไทยอีกก็น่าจะสามารถติดต่อและช่วยเหลือกันต่อได้เหมือนกันนะ